ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหมอกระต่ายนะฮะ
ก็อย่างที่เราทราบนะครับคุณหมอเดินข้ามถนนตรงทางม้าลาย
สุดท้ายตำรวจหนุ่มนายหนึ่งขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์มา
บอกว่าขี่มาเร็วแล้วก็มองไม่เห็น

มีหลากหลายแง่มุมให้พูดถึงกันในเรื่องนี้
แต่ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความโศกเศร้าเสียใจ
แล้วก็ความน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่คุณหมออนาคตไกลเนี่ย
เราต้องสูญเสียคุณหมอด้านจักษุแพทย์ไปหนึ่งคนนะครับ
วันนี้ยี่สิบสี่มกราคมวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณหมอกระต่ายนะฮะ
แพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลนะครับท่านเป็นจักษุแพทย์นะฮะ อายุสามสิบสามปีวันนี้ จะอายุครบวันเกิดเนี่ยสามสิบสี่ปี
นี่คือที่สาราสามวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารวัดพระศรีบางเขนนะครับ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ซึ่งวันนี้จะสวดศพสวดพระอภิธรรมศพเป็นคืนที่สองนะครับ
นายแพทย์อนิรุธสุภวัฒน์จริยากุลคุณพ่อของคุณหมอกระต่าย
บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าผู้ก่อเหตุก็คือสิบตำรวจรีนรวิทย์บัวดก
จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาว ค่ะ
บวชพร้อมกับพ่อของสิบตำรวจตรีนรวิทย์ผู้ต้องหา ที่ก็เป็นตำรวจเหมือนกัน ทำบุญให้กับ
คุณพ่อของคุณหมอกระต่าย บอกว่าส่วนตัวคุณพ่อก็ไม่ขัดข้องนะ
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแต่ขอให้แยกคนละส่วนกัน
กับเรื่องราวต่างของลูกสาว
จะมาบวชหน้าไฟให้กับลูกสาวเนี่ย
คุณพ่อและครอบครัวบอกว่าไม่อยากให้มาเกี่ยวข้องตรงนี้
คือถ้าฝั่งนั้นจะบวชก็บวชก็บวชไป
แต่อย่ามาเกี่ยวข้องกับพิธีตรงนี้
แต่หากสิบตำรวจรีนรวิทย์หรือว่าครอบครัว
จะมาร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณหมอกระต่าย
คุณพ่อก็ยินดี แต่ก็ขอให้มาในฐานะแขกร่วมงานก็แล้วกัน
ส่วนวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดครบอายุสามสิบสี่ปีของคุณหมอกระต่ายนะครับ
คุณพ่อบอกว่าทุกปีทางครอบครัวจะนัดทานข้าวกัน
แล้วคุณพ่อเนี่ย จะทำอาหารที่ชอบให้ทานกันนะ
จะให้ทานแบบฝีมือคุณพ่อเลยแล้วก็จะเป่าเค้กวันเกิดกันทุกปี
งานจะจัดกันแบบในครอบครัว
วันนี้ก็ได้แค่เอาเค้กวันเกิดมาให้ลูกสาวเท่านั้น ในงานศพนะฮะ ค่ะ
ส่วนคุณพ่อเองไม่มีเวลาทำอาหารให้กับลูกสาว
เนื่องจากต้องจัดเตรียมงานหลายอย่าง
แล้วก็ได้ถวายสังกฐานอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาวแล้ว
ส่วนขนมหรือว่าของขวัญอื่นเนี่ยน้องสาวของคุณหมอกระต่ายจะเป็นคนจัดการ
เพราะว่าสองพี่น้องเนี่ยเขารู้ใจกันดีคุณพ่อบอก
ปกติทุกปีเราร่วมกันทานอาหารครอบครัวมีเค้ก
แต่วันนี้ก็คง คงให้น้องเขาได้เห็นเค้ก
เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดเท่านั้น
แต่บางทีเราไม่มีเวลาไม่สะดวกเราก็อาจจะไปซื้ออะไรมา
ส่วนใหญ่ก็ทานกันเองที่บ้านนะนานก็ไปข้างนอกกันทีหนึ่งครับ
ส่วน ขนม ของพิเศษที่เขาชอบเนี่ย
ผมก็ไม่รู้จักเพราะว่ามันเป็นของใหม่
ก็สวยงามนะครับส่วนน้องก็จะรู้ดีนะ
วันนี้น้องเขาจัดหาให้ผมก็ขอขอบคุณในน้ำใจของเขา
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นงานของเราเอง
ก็อยากจะทำในส่วนของเรา นะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาบวช ผมก็ขออนุโมทนาด้วย
แต่คง ก็ขอให้ทำส่วนตัวเองผมก็ทำส่วนตัวของผมนะ
คุณพ่อของคุณหมอกระต่ายท่านเป็นคุณหมอฮะ
เป็นจักษุแพทย์นะฮะน้องสาวก็เป็นจักษุแพทย์
คุณหมอกระต่ายก็เป็นจักษุแพทย์นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับทางตำรวจเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้า
หรือว่ารายละเอียดของคดีต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวจะรอให้เสร็จงานศพของลูกสาวทั้งหมดก่อน
แต่คาดว่าข้อหาหรือว่าความผิดของผู้ต้องหา ก็ไม่น่าจะผิดพลาดไปจากที่เป็นข่าวอยู่
ส่วนเรื่องความมั่นใจในการทำคดีของตำรวจ มั่นใจขนาดไหนมั่นใจหรือไม่อย่างไร
คุณพ่อของคุณหมอกระต่ายบอกว่ายังไม่ขอตอบคำถามเรื่องนี้ก็แล้วกันนะฮะ
คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับสิบตำรวจรีนรวิทย์นะคะ
คุยทางโทรศัพท์นะคะเจ้าตัวบอกกับเราว่าเสียใจมากเสียใจจนพูดอะไรไม่ออก
รับผิดทุกอย่างตอนเกิดเหตุเขาบอกเขาไม่เห็นค่ะ
เขาไม่เห็นว่ามีคนข้ามทางม้าลาย
พอชนคุณหมอเสร็จก็รอมอบตัวกับตำรวจในที่เกิดเหตุ
ไม่ได้คิดจะหนีไปไหนรู้สึกผิดมากอยากจะบวชให้กับหมอกระต่าย

ตอนนี้ครับ เสียใจครับ อืม

ครับ อืม
โอเคคือมันเห็นในโซเชียล
คือหลังจากเกิดเรื่องเอิร์ทก็ยังอยู่ในที่เกิดเหตุเนาะ
ไม่ได้หนีไม่ได้พยายามหลบหนีออกไปไหนใช่ไหมครับ?
ใช่ครับใช่ครับ อืม
คือตั้งใจจะมอบตัวแล้วเลยถูกไหมครับ?

ก่อนที่มันจะชนนี่เอิร์ทไม่เห็นเนาะว่าว่ามีคนข้ามถนนมา
ใช่ครับ
อันนี้เราคุยก่อนที่จะบวชนะคะเราคุยตอนเช้า

ก็เข้าพิธีปลงผมบวชที่

อุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่าย
สิบตำรวจรีนรวิทย์และร้อยตำรวจรีนิคมผู้เป็นพ่อค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ยังเศร้ามากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ยังไม่ได้กำหนดศึกเลยนะคะว่าจะศึกเมื่อไหร่
ทีมข่าวได้คุยกับพลตำรวจรีนครินสุคลทวิทย์
ผู้บังคับการกองบังคับการอารักษาและควบคุมฝุงชน
กองบัญชาการตำรวจนครบาล ในฐานะผู้บังคับบัญชาของ
สิบตำรวจรีนรวิทย์นะคะครับท่านก็บอกว่า
สิบตำรวจรีนรวิทย์ยื่นเอกสารขอลาบวช
ยังไม่ได้กำหนดวันศึก ก็ลาบวชไปกับคุณพ่อ
การบวชก็ระหว่างการทำคดีความมันได้ไหมคนสงสัยนะคะ
ท่านก็บอกว่าทำได้ เพราะไม่ใช่คดีเกี่ยวกับการฆ่าบุพการี
หรือนักโทษหนีคดีหนีหมายจับอะไรแต่กรณีนี้เป็นการกระทำโดยประมาท
ครับ บวชได้แล้วก็อยู่ในระหว่างกระบวนการในการทำคดีได้
ก็แจ้งแสดงความจำนงด้วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะขออนุญาตไปบรรพชา
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายที่เขาจะห้ามบวชก็เป็นกรณีหนีหมายจับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขามามอบตัวแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยว ผม
ผมต้องถามทางวัดนะผมจะยืนยันไหมก็ได้
พลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกตำรวจนครบาลก็เลยบอกว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาสิบตำรวจรีนรวิทย์เจ็ดข้อหานะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวลองดูนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทาง
ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทางนั่นก็คือไม่หยุดรถให้คนข้ามอะค่ะ ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
ฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษีประจำปี นำรถไม่สมบูรณ์มาขับเพราะว่า
ไม่ติดกระจกหลัง รวมไปถึงความผิดตามพรบรถจักรยานยนต์ก็คือใช้รถโดยไม่ได้มีประกันนะคะ
ส่วนการพิสูจน์หลักฐาน หลังมีการกล่าวอ้างว่า
ตำรวจทำงานช้ามันมีประเด็นอันนี้อยู่ประเด็นนึงคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือมันมีประเด็นที่ว่าตำรวจทำงานช้าหรือเปล่า
ทำไมร่างของคุณหมอกระต่ายกลายเป็นเหมือนศพนิรนามนานตั้งสองชั่วโมง
เหมือนกับตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอกสาร ที่ระบุตัวตน ครับ
ว่าเป็นหมอกระต่ายเนี่ยค่ะทำไมเก็บเอาไว้นานกว่าจะรู้
แล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลสองชั่วโมงกว่าญาติ
ล่าช้าหรือเปล่าหรือมันมีอะไรนอกเหนือไปกว่านั้นหรือเปล่า
ทำไมทำให้ร่างของคุณหมอกระต่ายกลายเป็นศพนิรนามนานถึงสองชั่วโมง ครับ
คือก็ได้มีการชี้แจงเอาไว้แบบนี้นะคะว่า
ขอชี้แจงหน่อยว่าตำรวจและทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไม่ได้ช้า
ขอชี้แจงว่าช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาสิบนาที
พนักงานสอบสวนมาถึงเนี่ยสิบห้านาฬิกายี่สิบนาที
ห่างจากช่วงเวลาเกิดเหตุแค่สิบนาที
ตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมด้วยภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อที่จะไปติดต่อยาดของคุณหมอกระต่าย
ได้มีการประสานกับแพทย์ของโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง
แต่ยอมรับว่าหลังเกิดเหตุตำรวจไม่สามารถ
ปลดล็อกโทรศัพท์มือถือของหมอกระต่ายได้
พอถึงช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น
มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นคุณหมอเหมือนกัน
โทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของหมอกระต่าย
ตำรวจก็เลยรับแล้วก็บอกไปว่า
คุณหมอประสบอุบัติเหตุฝากแจ้งญาติด้วย
เพราะตำรวจไม่สามารถปลดล็อกโทรศัพท์มือถือของหมอกระต่ายได้
เพื่อนของหมอกระต่ายก็เลยโทรกลับมาแล้วก็โทรไปบอกญาติญาติ
ทีนี้ค่ะช่วงห้าโมงเย็น
มีคุณหมอท่านหนึ่งติดต่อมาที่โทรศัพท์มือถือของคุณหมอกระต่าย ครับ
ก็ให้ตำรวจส่งหลักฐานยืนยันตัวตน
ปลายสายก็ยืนยันว่าเป็นทางญาตินะคะตำรวจก็เลยประสานทางครอบครัวให้
ตำรวจบอกว่าเนี่ยพยายามจะไล่ลำดับไทม์ไลน์ให้ฟังว่าไม่ได้ช้า
ไม่ได้ยืดเยื้ออะไรก็ทำตามขั้นตอน
ด้วยความที่ตำรวจบอกว่าก็ปลดล็อกมือถือของคุณหมอกระต่ายไม่ได้

ส่วนเรื่องเยียวยาก็เป็นเรื่องคดีแพ่งที่จะต้องมีการดำเนินการกันต่อนะคะ
มันมีอีกประเด็นนึงอะค่ะคุณผู้ชม รถจักรยานยนต์ดูคติ
ของสิบตำรวจรีนรวิทย์ครับอันนี้เนี่ยนะคะเราได้ข้อมูลมาจากทางโฆษก
ตำรวจนครบานบอกว่าคือมันยังไม่ได้เป็นรถของกลาง
เป็นรถที่ซื้อมามือสอง ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท
มันมีเอกสารการซื้อขายและใบโอนลอยในวันที่สิบสี่ธันวาคมปีหกสี่
ไม่ใช่รถของกลางที่เอาไปใช้นะคะไม่ใช่รถของกลางที่สิบตำรวจรีนรวิทย์
อยู่ดีเอาไปใช้โดยภารการอะไรแบบนี้มันไม่ใช่
ตำรวจเอารถของกลางมาใช้หรือ เปล่า อ่า มันไม่ใช่
ตำรวจก็เลยบอกว่าคือทำงานแบบตรงไปตรงมาที่สุด
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกก็บอกว่า ยอมรับว่าเป็นการแถลงข่าวที่มันยาก
เพราะเหตุการณ์นี้เราสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ด้านจักษุ
ที่มีอยู่ไม่กี่คนในประเทศไทยยืนยันว่าถึงแม้ว่าผู้ต้องหาจะเป็นตำรวจ
ไม่ละเว้น ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือประชาชนทั่วไปดำเนินคดีเหมือนกัน
คาดว่าจะนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้อง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
จนกระทั่งในระหว่างนั้น ก็มีแพทย์ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ได้โทรเข้ามา ตรงนั้นแหละครับพนักงานสอบสวนจึงได้แจ้งให้ทราบว่า
ผู้เสียชีวิตนั้นประสบอุบัติเหตุ ขณะนี้เข้าไปทำการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
และขอให้ เพื่อนของผู้เสียชีวิตผู้นั้นซึ่งเป็นแพทย์เช่นเดียวกัน
ได้ติดต่อญาติพี่น้องเพื่อให้ได้รับทราบ แต่ในส่วนของแพทย์ผู้นั้นก็ยังไม่สามารถที่จะติดต่อญาติได้
และจนกระทั่งต่อมาก็มีแพทย์ซึ่งเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ของผู้เสียชีวิต
ก็ติดต่อเข้ามาในเบอร์โทรนี้ พนักงานสอบสวนจึงแจ้งให้ทราบ
แล้วก็ในส่วนของอาจารย์แพทย์ก็ขอให้ส่งหลักฐาน ของผู้เสียชีวิต ทางไลน์ให้ทราบ
ซึ่งก็ส่งไปเพื่อตรวจสอบว่าเป็น แพทย์หญิงผู้เสียชีวิตจริงหรือไม่
ซึ่งทางอาจารย์ก็ยืนยันจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
เพื่อให้เกิดความยุติธรรม เรายืนยันตรงนี้ครับ
แล้วก็ยืนยันต่อพี่น้องประชาชนทุกท่านทราบว่า
ไม่ได้มีการช่วยเหลือกันอย่างที่สังคมเข้าใจ อย่างแน่นอนครับ
นี่นะคะตำรวจก็ชี้แจงเอาไว้แบบนี้นะคะ
ปลดล็อกมือถือของคุณหมอกระต่ายไม่ได้
มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นแพทย์ติดต่อเข้ามา
ก็เลยสามารถให้ข้อมูลได้แล้วก็ฝากแจ้งญาติ
แล้วก็มีในแพทย์ท่านหนึ่งติดต่อมาน่าจะเป็นอาจารย์
ก็เลยได้มีการประสานอะไรกันเพิ่มเติม
ส่วนประเด็นที่สังคมตั้งข้อสังเกตว่า
มีการปล่อยตัวไปโดยไม่ใช่หลักทรัพย์

ว่าทำไมปล่อยตัวผู้ต้องหาไปโดยไม่ใช้หลักทรัพย
มันเหมือนกับเป็นการช่วยเหลือตำรวจด้วยกันหรือเปล่า
ก็ได้รับคำชี้แจงมาแบบนี้นะคะว่า
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแล้วก็มอบตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ไม่ใช่การจับกลุ่มตามความผิดซึ่งหน้าหรือว่าถูกจับกลุ่มตามหมายจับ
ตามหลักกฎหมายให้ปล่อยตัวได้
ให้ปล่อยตัวโดยไม่ต้องมีหลักประกันได้
ซึ่งบรรทัศน์นี้ตำรวจบอกว่าใช้กับผู้ต้องหาทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือจะเป็นตำรวจก็ตาม

คือตอนนี้สังคมกำลังดูอยู่สามด้านทางด้านคดี
คือทางวินัยอาญาแล้วก็ทางแพ่ง

ทางอาญาก็เหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอก

แพ่งก็ต้องมีการฟ้องร้องชดใช้เยียวยากันต่อไป
แต่อย่าลืมนะฮะว่าสิบตำรวจรีนรวิทย์เนี่ย

สังคมเขาก็ถามกันว่าจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบอะไรยังไงไหม
โทษลักษณะแบบนี้ทางวินัยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง

จะถึงขั้นให้ออกจากราชการหรือว่าไล่ออกจากราชการ

เพราะอย่าลืมว่าไอ้คดีที่เกิดขึ้น
คุณจะอ้างว่ามองไม่เห็นอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่

แต่ในฐานะที่เป็นตำรวจเนี่ย
คุณเอารถที่ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยที่จำเป็น

ไอ้ตรงนี้เนี่ย คุณเป็นตำรวจด้วยเนี่ย

มันก็ควรจะต้องมีโทษทางอาญา

แล้วก็ทางวินัยเพราะคุณเป็นข้าราชการตำรวจ

แม่มันไม่น่าเชื่อนะฮะว่า
โอ้โหเรื่องนี้มีเพจ

บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ

ตอนที่กู้ภัยมาช่วยเหลือที่เกิดเหตุ
พาคุณหมอกระต่ายไปโรงพยาบาล

กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วตอนที่ไปรักษาอาการบาดเจ็บต่างเนี่ย
เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าตามันพร่า

อยากจะตรวจสอบเรื่องสายตาด้วยนี่นะฮะ
สุดท้ายแล้วแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจ

ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย

คุณหมอกระต่ายท่านจบแพทย์รามา

แล้วท่านก็เป็นแพทย์รู้สึกจะอยู่ที่จุฬา
แล้วตอนนี้ก็เป็นแพทย์เวรอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
กำลังจะเข้ารับราชการบรรจุ

อ้าวถ้าจะตรวจตรวจตาเนี่ย

โทรศัพท์ไปตามไปหากันเนี่ย

แล้วท่านถูกรถชนเสียชีวิต

นี่ฮะไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้วันนี้มีการการแชร์ข้อมูลกันประมาณว่า

เป็นคนไข้ของคุณหมอกระต่าย

พลโนตรีบุญยรัฐภุกเวทนะครับ

บอกว่าตามกระแสข่าวที่บอกว่า

ได้มารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ

คือตาแดงเคืองตาตาพร่าตามัว

ว่ามันนำไปสู่เหตุการณ์อุบัติเหตุ

ทางโรงพยาบาลก็ต้องประสานกับทางแพทย์เวรจักษุ
แต่ไม่สามารถติดต่อแพทย์เวรในตอนนั้นได้
ก็เลยรักษาด้วยการให้ใช้ยาหยอดตาจนอาการดีขึ้น
จนกระทั่งต่อมาทีมแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถึงทราบว่า
แพทย์เวรจักษุวันนั้นที่ติดต่อไม่ได้
ซึ่งท่านถูกสิบตำรวจตรีนรวิทย์ ขี่รถจักรยานยนต์ชนจนท่านเสียชีวิต ค่ะ
ตรงนี้ทางโฆษกโรงพยาบาลตำรวจขอชี้แจงหน่อยว่าไม่จริงนะฮะ
คือเขาไม่ได้เป็นคนไข้ของคุณหมอกระต่าย
แต่วันนั้นเนี่ยมาที่โรงพยาบาลอยากจะตรวจตา
แต่คุณหมอเข้าเวรแล้วคุณหมอก็ไม่สามารถมาตรวจให้ได้
ทีนี้ใบแพทย์ที่เขาที่เขาแชร์กันไปเนี่ย
คือวันนั้นไม่ได้เจอหมอทางด้านจักษุ
ก็เลยต้องนัดใหม่ให้มาพบอีกครั้ง
ก็คือตามนัดยี่สิบสี่มกราคม

เนื่องจากคุณพ่อของเขาเป็นตำรวจเหมือนกัน

ว่าตามองไม่ค่อยชัดมัว

เขาก็เลยลองตามหมอปลาซึ่งตามไม่ได้
แล้วเวรวันนั้นเป็นหมอคุณหมอก็ตาย

หมอห้องฉุกเฉินก็ให้ยาไปหยอดตา
แล้วก็ถ้าอาการไม่หาย
วันจันทร์ก็นัดมาแผนกตามามาพบคุณหมอตา
แต่ไม่ได้ไม่ได้นัดพบคุณหมอกระต่ายนะ
มีดราม่าตรงนี้ออกมาว่านัดมาพบคุณหมอกระต่ายในวันจันทร์ไม่ใช่นะฮะ อ่า

หมอตาคนไหนก็ได้ที่ที่วันจันทร์ที่มาแล้วเจอหมอตาคนไหนก็ได้แล้วไม่
ไม่ได้หมอน้องที่อยู่ห้องฉุกเฉินก็ไม่ได้ไม่ได้รู้

คือไม่มีใครรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย
เอ๊ะนะคะ คือหมายความว่ามันแจ็คพอตพอดีเลย
ครับ

นะคะพระนรวิทย์และพระนิคม

วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
ก็ไปร่วมงานบำเพ็ญกุศล

นี่คือพระทั้งสองรูปนี้นะคะ ก็ได้มี
อย่างนี้บวชกันได้หรือตำรวจบอกว่าก็ทางวัด
เขาบอกบวชได้แต่ถึงเวลาเนี่ยเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
หรือว่าจะต้องดำเนินคดีเพิ่มเติมก็ต้องมาพบตำรวจนะฮะ ใช่ค่ะ

ขณะเดียวกันหลังจากเสร็จพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในค่ำวันนี้นี่ครับท่านผู้ชม
นำเค้กวันเกิดวันคล้ายวันเกิดวันนี้ยี่สิบสี่มกราคม

แล้วก็เดินไปในสารานำเค้กวันเกิด
ไปให้กับคุณหมอกระต่ายที่หน้าโรงศพนะฮะ
เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณหมอกระต่าย
ที่มันบีบหัวใจครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง

รวมทั้งเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมคะขออีกประเด็นนึงที่วันนี้ถูกพูดถึงเยอะ
เรื่องของรถบิ๊กไบท์ ที่ผู้ก่อเหตุเป็นคนขี่เนี่ยค่ะ ครับ
ตำรวจบอกแล้วว่าไม่ใช่รถของกลางของตำรวจ

ได้เป็นการแอบอ้างรถของกลางแล้วแอบเอาไปใช้อะไรแบบนี้

เป็นรถมือสองทีเนี้ยก็ไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะเจ้าของรถคันเดิม
ชื่อว่านายภัยทูลเสาหลวงอายุสี่สิบสามอยู่ที่เชียงราย
เขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของรถบิ๊กไบท์คันนี้นะคะ

เขาเห็นข่าวแล้วตกใจมากเขาขอชี้แจงนิดนึง
เขาบอกว่ารถคันนี้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันกับพ่อค้ารถบิ๊กไบท์ในภาคอีสาน

วันที่ซื้อขายกันเนี่ยพ่อค้าเอารถฮอนด้าอีกคันมาส่งให้

แล้วก็รับรถคันที่เกิดเหตุไป
ก็มีเงินเพิ่ม สองหมื่นห้าพัน บาท
โอนลอยนะ เป็นการโอนลอยไปให้
มารู้ข่าวอีกทีอ้าวรถคันนี้ไปชนคุณหมอเสียชีวิตเขาก็กังวลใจ
เจ้าของเดิมกังวลใจเลยรีบไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพแม่สาย
ก็เลยรู้ว่ารถมีการขายต่อไปอีกทอดหนึ่ง
โดยไม่ได้เอารถไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ นี่ทุกวันนี้ยังชื่อ
มันก็เลยตรวจสอบย้อนกลับไปว่าเอ๊ะรถคันนี้เป็นของใครคุณไพฑูรย์เหรอ
อ้าวรถคันนี้เป็นของนายภัยทูล นายภัยทูลบอกผมขายมาสี่ปีแล้ว อุ้ยตายแล้ว
แต่ขายเป็นลักษณะการโอนลอยจนเขาไปขายต่ออีกทอดนึงแล้ว
แต่ไม่จดทะเบียนอะ ขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับผมนะ ครับ
ผมก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วค่ะ
ผมโอนไปประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วครับ ครับ รู้สึกก็เสียใจกับครอบครัวคุณหมอ
จริงเขาซื้อรถผมไปแล้วผมโอนลอยไปทำไมเขาไม่โอนเป็นชื่อเขาแล้วกันครับ
แต่ผมก็ขายให้พ่อค้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงทำไมเขาไม่โอนเป็นชื่อเขานะครับ
โอ้โหนี่เป็นเครื่องเตือนใจเรื่องการโอนลอยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็หลายคนอาจจะเคยทำด้วยซ้ำเรื่องของการซื้อขายรถแล้วก็โอนลอยไปเลยอย่างนี้
ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับเอาละครั้งเนี้ยภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดว่า
แต่ถ้ามองในมุมของสิบตำรวจรีนรวิทย์นะคุณเป็นตำรวจนะ
ต้องระวังนะคะถ้าเกิดเราซื้อขายรถแล้วก็โอนลอยในลักษณะแบบนี้
เราไม่รู้เลยว่าคนเอารถของเราไปเนี่ยไปทำอะไร
ไปก่อเหตุผิดกฎหมายไปก่อคดีอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายชื่อที่เป็นเจ้าของอะ จะซวยเอานะคะ
ไปส่งยาเสพติดทำยังไงเนี่ยค่ะไล่กันตายเลยทีเนี้ย
ทีมข่าวของเราไปดูที่หน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไต
ภูมิราชนครินก็คือจุดที่เกิดเหตุนะคะ
วันนี้มีคนนำช่อดอกไม้นำนมเปรี้ยวมาวางเอาไว้
ที่ริมทางเท้าและที่เกาะกลางถนนนะคะ
เพื่อนของหมอกระต่ายนำกระถางดอกไม้มาวางเอาไว้
ทีมข่าวของเราบอกว่าถนนเส้นตรงนี้ค่ะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนัก หลายคันพอเห็นคนมายืนรอข้ามทางม้าลายก็พยายาม
เบรกให้ บางคันไม่ชะลอก็ยังมีอยู่ ไม่ชะลอก็ยังมีอยู่ ไม่มีนะเอ้ยไม่ชะลอเลยนะ
เออนี่นี่เห็นไหมเนี่ย คนก็กังวลใจเรื่องของการข้ามทางม้าลายกันเยอะมากจริง
ทางม้าลายรถทุกคันต้องหยุดให้คนข้ามนะคะต้องหยุดนะคะ
เนี่ยคือคนเลยกลัวการข้ามทางม้าลาย คนกังวล บางคนก็ต้องจะข้ามทีแบบ ครับ
ต้องพยายามโบกไม้โบกมือชูบอกรถว่าหยุดนะหยุดนะจะข้ามนะ หรือรถบางคัน จอดติดไฟแดงอะค่ะ อืม
ครับก็ทับทางม้าลายไปเลยจอดทับไปเลยนะมันก็มีไงมันผิดกฎจราจร
แต่มันก็ยังมีคนทำไง พนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่แถวนั้นบอกว่า
ทางม้าลายตรงเนี้ยน้อยมากที่รถจะจอดให้คนข้ามทำไมก็ไม่รู้น้อยมากที่จะจอด
รถยนต์จอดบ้าง แต่มอเตอร์ไซค์ไม่จอดเลย คือผ่านไปเลย ครับ โอ้โห
คนข้ามตรงนี้ต้องระวังตัว นี่นะคะต้องรอจนแบบไม่มีรถแล้วจริงๆถึงจะข้ามได้
แล้วมันไม่ใช่แค่ที่เดียวนะฮะ มันเป็นทุกที่ที่มีทางม้าลายนะ
บางที่ก็ต้องมีทงแดงเอาไว้ให้คนข้ามเนี่ยคอยชัวร์เป็นสัญญาณเตือนว่า
รถช่วยหยุดหน่อยเถอะคือหยุดสักหน่อยเนี่ยมันจะเสียเวลาอะไรกันนักกันหนาใช่ไหมฮะค่ะ
คือบางคันเนี่ยผมก็เคยข้ามถนนทางม้าลายอย่างนี้คุณเขียนมาสอน
มันข้ามยากนะ บางคันเนี่ยในมุมของคนขับรถผมก็ขับรถด้วย
บางคนอาจจะบอกว่ายึกยักยึกยักไม่แม่จะข้ามหรือไม่ข้ามไอ้เราก็ไม่รู้จะหยุดหรือไม่หยุด
เขาไม่กล้าข้ามเพราะคุณไม่หยุดสนิทไงใช่ไหมคือถ้าคุณจะหยุดคุณหยุดเลย
คุณหยุดเพื่อให้เขามั่นใจว่าเฮ้ยเราจะข้ามได้อืมบางทีในมุมของคนจะข้ามเนี่ย
เห็นรถเราก็ไม่กล้าไปเหมือนกันนะเราเราเนื้อใช่ไหมเรา อันนั้นเขาเหล็กอะใช่ไหม
คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าก็เชื่อว่าคนก็จะเปรียบเทียบกับต่างประเทศกันเยอะ
ว่าในต่างประเทศเวลาเป็นทางม้าลายเนี่ยคนไม่ต้องดูรถเลยด้วยซ้ำคือคนข้ามเลย
เพราะยังไงรถก็ต้องหยุดให้คนและรถเขาหยุดกันเป็นวินัยมีวินัยในการหยุดให้
บางทีเราไปต่างประเทศเราก็กล้ากลัวไม่กล้าข้ามเพื่อนฝรั่งบอกข้ามเลย
ใช่ไหมล่ะอืม แต่มาเมืองไทยนี่ ใช่ไงคะ โอ้โหเป็นกรณีศึกษาเลยนะคะคุณผู้ชม แต่มันไปต้องกลัว ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะ